คดีที่ทหารวิสามันนักกิจกรรมเยาวชนชาวลาหู
ที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านสังคม แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวชาติพันธุ์

ระบุว่าขอให้รอผลชนะสูตรพลิกศพนักศึกษาล่าหูนี้ก่อน
ว่าถูกยิงจากด้านหน้าหรือด้านหลัง
เพราะจุดถูกยิงนี่ก็เป็นจุดที่สำคัญที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับ
ขณะที่ขอความเป็นธรรมแก่เจ้าหน้าที่ในการทำงาน
พร้อมกับตรวจสอบเส้นทางการเงิน
หลังพบว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
เมื่อวานพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

เปิดเผยถึงการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ของนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมชาติภัณฑ์ลาหูนะครับ
หลังถูกเจ้าหน้าที่วิสามันฐานครอบครองยาเสพติด
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
บริเวณด่านทหารสามแยกรินหลวงจังหวัดเชียงใหม่
โดยบอกว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
โดยเฉพาะการพบพิรุษสามผู้ค้ายาเสพติด
โอนเงินเข้าบัญชีของนายชัยภูมิ

ต้นทางของเงินนั้นมาจากไหน
และสามผู้ค้ายาเสพติดเป็นใคร
ส่วนกรณีที่ญาติอ้างว่าเงินที่โอนเข้ามา

ก็ต้องสามารถที่จะชี้แจงที่มาของเงินได้
เพราะการทำธุรกิจต้องส่งเรื่องเสียภาษี
ซึ่งต้องสืบสวนขยายผลเช่นกันนะครับ

เงินที่โอนเข้าโอนออกถ้ามาจากธุรกิจออนไลน์ของกาแฟจริงนะ
มันต้องมีเงินทุนเหลือไว้อยู่ในบัญชี
แต่คราวนี้ทำไมโอนเข้าโอนออกโอนหมดบัญชีนะครับ
ก็เป็นข้อสงสัยของทางตำรวจ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องสืบสวนขยายผลเช่นกันครับ

ตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อความชัดเจนที่สุดครับ
เบื้องหลังตรงนั้นก็ก็ต้องรับสภาพก็เป็นเรื่องปกตินะครับตรงนั้นผมยังไม่เห็นนะครับแต่เชื่อว่า พนักงานสอบสวนฝ่ายสืบสวนจะต้องมีการดำเนินการขยายผลอยู่แล้วนะครับในเรื่องของดังกล่าวที่ท่านได้กล่าวถึงนะครับ
ในเรื่องของเส้นทางการเงินก็ดีนะครับ

เรามีเขาเรียกว่าวิธีการในการจะพิสูจน์ทราบอยู่แล้ว

ส่วนจุดถูกยิงนะฮะจุดรอยกระสุนเนี่ยนะครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกระแสที่ว่า
นายชัยภูมิเสียชีวิตจากการถูกยิงที่ด้านหลัง
นายชัยภูมิพยายามต่อสู้กับทหารและก็ทหารเนี่ย
ยิงเพื่อป้องกันตัวและยิงเข้าไปที่แขน

แต่ว่าสุดท้ายลูกกระสุน ไปทะลุ ร่างกาย ที่ลำตัวทำให้เสียชีวิตนะครับ ไป ทะลุที่ ลำตัว
บอกว่ารอยกระสุนนี้ต้องอยู่ระหว่างผลการชนะสูตรพลิกศพนายชัยภูมิ

อกจากนี้ยังมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายชัยภูมิ
มีการเปิดบัญชีธนาคารไว้อย่างไร
เนื่องจากนายชัยภูมินั้นไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน

เมื่อวานแม่ทัพภาคที่สามออกมาพูดด้วยนะ
เราจับตามองแม่ทัพภาคที่สามอยู่พลโทวิจักษ์สิริบรรศพนะฮะ
เมื่อวานก็เรียกร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็บอกว่าการที่เจ้าหน้าที่ทหารทำไปเนี่ย
ก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะบันทึกเหตุการณ์ตรวจค้นรถที่มีนายชัยภูมิป่าแส

ทางกองทัพภาคที่สามส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว

บอกว่าแม่ทัพภาคที่สามเนี่ย
ก็ทำงานไปตามหน้าที่

การทำตรงนี้หรือไม่พลเอกประวิทย์บอกว่าขณะนี้มีหลายหน่วยงานที่เขาเข้าไปตรวจสอบแล้ว
โดยเฉพาะหน่วยงานตรวจสอบจากไตรภาคีจากสามฝ่าย
นายกรมตรีก็เคร่งคัดเรื่องนี้ให้ตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมนะครับ